ประเด็นวันนี้ยังคงมีหลากหลายประเด็นให้ติดตามกัน
โดยเฉพาะคดีใหญ่คดีหนึ่งที่ประชาชนติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ
เรื่องของคดีบริษัทไร้ส้มซึ่งศาลฎีกาค่ะมีการพิพากษา
ซึ่งก็ได้มีคำพิพากษาจำคุกนายสรยุทธ์เนี่ยเป็นเวลา หก ปี ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ
เพราะว่าทางอสมทเนี่ยได้รับความเสียหายจากกรณีนี้ถึงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
แล้วก็ได้นำตัวไปเรือนจำกรุงเทพมหานครเพื่อรับโทษทันที

สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมีคำพิพากษาศาลฎีกา
ในคดีที่นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง
พร้อมพวกตกเป็นจำเลยในการสนับสนุนให้เจ้าพนักงานกระทำความผิด
จากกรณีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นางพิชภาบุญโต
ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของบมจอสมท.
จัดทำคิวโฆษณารวมในรายการคุยคุยข่าว
ไม่รายงานการโฆษณาเกินเวลาเพื่อเรียกเก็บค่าโฆษณาเกินเวลา
จากบริษัทไร้ส้มจำนวน สิบเจ็ด ครั้ง
ทำให้บมจอสมทเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
โดยสารพิพากษาแก้คำสั่งศาลอุทธรณ์เนื่องจากคำให้การเป็นประโยชน์

ให้จำคุกนายสรยุทธ์และนางมณฑาธีรเดชพนักงานบริษัทไล่ส้ม
เป็นเวลาหกปียี่สิบสี่เดือนจากเดิมสิบสามปีสี่เดือน
ส่วนนางพิชภาให้จำคุก สิบสอง ปีจากเดิม ยี่สิบ ปี
ปรับบริษัทไร้ส้มเป็นเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน บาทจากเดิม แปดหมื่น บาท
ส่วนที่จำเลยดีกาว่าไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน
และนายสรยุทธ์จำเลยที่สามเคยทำคุณงามความดี
ขอให้ลงโทษสถานเบาหรือรอการลงโทษ
เห็นว่านายสรยุทธ์เป็นสื่อมวลชนอาวุโส
เป็นที่นับหน้าถือตาของบุคคลทั่วไป
แต่กลับอาศัยช่องว่างทางกฎหมายเอื้อประโยชน์แก่ตน
กระทำความผิดเสียเองจึงไม่เพียงพอให้รับฟัง
เพื่อลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญา

บรรดาเพื่อนร่วมงานของนายสรยุทธ์ต่างยอมรับว่าเสียใจ
หลายคนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ขณะให้สัมภาษณ์
ไบร์ทก็รู้สึก เห็นใจ

แล้วก็รู้สึกเสียดาย
คือพี่ยุทธ์เป็นคนตั้งใจทำงาน
เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเองและต่อคนดู
ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่ พี่ยุทธสอนพวกเรามาโดยตลอด

เราต้องรับผิดชอบต่อคนดู
พี่ยุทธ์รักงานข่าวรักอาชีพนี้มาก
ดังนั้นถ้าหากว่า พวกเราจะได้เห็นน้ำตาของพี่ยุทธเนี่ย
มันก็จะคือทุกครั้งที่พี่ยุทธพูดว่า

เราทุกคนอยู่ใกล้ชิดกับพี่ยุทธ

ทุกคนก็รู้หลูบชีวิตของพี่คือ
ตื่นตีสองตีสามขึ้นมาอ่านข่าว

ยุทธบอกว่ามึงรู้ไหมว่าวันที่กูไม่ได้ทำงาน

กับพวกขึ้นรถตู้สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ต้องหา
ยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
เพื่อรับโทษตามคำพิพากษาของศาล
ขณะที่ทีมงานนายสรยุทธ์ได้โพสต์ความในใจที่เจ้าตัวเขียนไว้

ตลอดสี่ปีของการต่อสู้คดีไม่เคยมีความสุขแม้แต่วันเดียว
มีความรู้สึกเหมือนยิ่งสู้ยิ่งแพ้แต่ก็ต้องสู้
และยังไม่รู้ว่าจะทำใจยอมรับกับความยากลำบากในเรือนจำได้ขนาดไหน
แต่อย่างน้อยวันนี้ก็จะเริ่มต้นใหม่เสียที
แม้จะต้องเริ่มต้นจากติดลบอยู่ในคุกตาราง

ซึ่งก็จะมีวันหนึ่งในที่สุดที่จะได้นับหนึ่งใหม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน